มีได้หมดถ้าสดชื่นเหมือนกัน เป็นเวอร์ชันนายกค่ะ นายกร้องเหรอหรือว่า
ไม่เป็นภาพกิจกรรมออกกำลังกายที่พลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
ก็ออกกำลังกายกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลแต่ต้องกระซิบเบาๆว่า
มีช็อตที่ท่านล้มในการเตะฟุตบอลเมื่อวานนี้ด้วยแต่สดชื่นแน่นอนค่ะ

ภาพนี้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้านี้ด้วยนะ
ใช่ก็เป็นรวมภาพนะคะสำหรับการออกกำลังกายทุกวันพุธ
นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี
นี่ล่ะให้ข้าราชการมาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย
สดชื่นใช่ไหม ใช่ค่ะ ร่างกายท่านดูสดชื่น
หน้าท่านสดชื่นใช่ไหม หน้าท่านนิ่งมากค่ะ
แต่ท่านก็ออกท่าเต็มทุกท่าเลยนะคะ ชอบจังหวะนี้
ดีนะ ดีนะ มีหลุดยิ้มมาเมื่อกี้นิดนึง เจ็บ เจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ วืด วืด
แต่เมื่อวานนี้คือท่านล้มไงเล่นฟุตบอล แต่ก็

แต่ท่านก็แบบพลิกตัวตึ๊กขึ้นได้เอง ท่านแข็งแรงนะ ใช่ ใช่ค่ะสุดท้าย
สู้นะล้มนะแต่ว่าสุดท้ายทำประตูได้ชนะไปสองประตู
ต่อศูนย์นะคะท่ามกลางกองเชียร์ที่กำลังใจอยู่ขอบสนามอย่าง คับคั่งเลยที เดียว นี่ เรา ก็คัดช็อตเด็ดมาให้ดูกันเลย นะสดชื่นดีเพลงคนทำก็แม่สดชื่นนะคะสายย่อกันมากเลยทีเดียวค่ะค่ะ